ต้นกันด้วยเรื่องของคดีน้องชมพู่นะฮะ
เด็กหญิงวัยสามขวบแห่งบ้านกกอกที่มุกดาหารสามปีห้าเดือนนะ
คือวันนี้ศาลท่านแจ้งอยู่แล้วนะครับว่าที่นัดฟังคำพิพากษาเนี่ยจะเลื่อนนะฮะ

โดยล่าสุดก็ได้แจ้งเรียบร้อยแล้วนะครับว่า
เลื่อนให้มาฟังคำพิพากษาสารชั้นต้น ยี่สิบ ธันวาคมที่จะถึงนี้นะครับ
เดี๋ยวค่อยไล่ไปนะฮะแต่ว่าดูเริ่มต้นก่อนนะฮะ
วันนี้เนี่ยแม้ว่าสารจะเลื่อนเนี่ยแต่ว่าคู่ความต้องมานะครับ
เพื่อว่าจะมาฟังว่าสารจะนัดอีกครั้งเมื่อไหร่
ดูฝั่งของจำเลยสองคนก่อนนะครับลุงพลและป้าแตน
นี่เขาถือเคล็ดตั้งแต่สมัยที่เกิดคดีใหม่นะ
จะก้าวเท้าไหนก่อนออกจากบ้านก่อนออกจากที่พัก
ไปไหนมาไหนต้องก้าวเท้าซ้ายก่อนนะ
ถึงขั้นแบบสื่อเขาจับตาดูเลยนะว่าวันนี้จะออกไปศาลเนี่ย

มีให้คิว action ด้วยเหรอคะพี่อุ๋ย

นี่ก้าวเท้าซ้ายออกก่อนนะนี่ลุงพลออกจากห้องพักในโรงแรม

คือสารที่ท่านนัดฟังคำพิพากษาเนี่ย
พื้นที่เกิดเหตุคือจังหวัดมุกดาหารศาลจังหวัดมุกดาหารนะฮะ
แต่ตอนนี้ลุงพลกับป้าแตนเนี่ยเขาก็ย้ายรกรากกลับไปอยู่ที่บ้านเกิดลุงพลที่สกลนครแหละ
ไม่ได้อยู่ที่บ้านกกอกที่มุกดาหารแล้ว
หลังจากเกิดกรณีเรื่องของ สร้างพญานาคคุกกี้อะไรพวกนี้ด้วยนะครับ
ซึ่งคดีนั้นก็มีการตัดสินไปแล้วนะฮะโทษก็รอลงอาญานะครับ
วันนี้ต้องมาฟังคำพิพากษาในคดีของน้องชมพู่
แต่ว่าสารท่านบอกว่าจะเลื่อนอยู่แล้วนะฮะ

นี่ก้าวเท้าซ้ายนะฮะความหมายก็คือเพื่อความเป็นสิริมงคลประสบความสำเร็จ
ขวาร้ายซ้ายดีนะฮะอ่าแล้วก็แต่งกายด้วยชุดนี้นะฮะ
เสื้อโปโลสีขาวนะมีสูตรสีกรมท่าทัพ
นุ่งกางเกงยีนใส่รองเท้าผ้าใบ
แล้วก็มีเข็มที่หน้าอกซ้ายขวานะฮะ
ติดเข็มเอาไว้นะฮะขวานี่เป็นเข็มที่ระลึกสมเด็จพระสังฆราช
ซ้ายนี่เป็นเข็มเข็มกลัดพระประมาพิไทย
พระพันปีหลวงแล้วก็พระปรมาธิไทยในหลวงราชการที่สิบนะครับ
แตนนะฮะนี่ก็เป็นจำเลยที่สองในคดีนะฮะ
เป็นภรรยาของลุงพลเป็นป้าของน้องชมพู่นะครับ
สวมเสื้อแขนยาวสีขาวนุ่งเกงยีนสะพายกระเป๋า
นี่ตอนลงมาจากโรงแรมที่มุกดาหารนะฮะ
มาเปิดโรงแรมนอนกันนะครับ
ยังตามอยู่ฮะ นี่สามปีกว่าแล้ว ตามติดชีวิตลุงพลทุกวัน โอ้โห
จริงเหรอคะทุกวันเลยเหรอคะ ทุกวันนะฮะ
ใช่ถูกต้องเขาบอกเขาเป็นยูทูบเบอร์จะเป็นกลุ่มหรือเป็นอะไรก็ว่า

ดูเป็นแก๊งสเตอร์ดูเป็น negative

คุณผู้ชมครับหลังจากนั้นก็นี่เดินทางไปศาลกันนะฮะ
ทนายความด้วยนะครับ แต่ก็ลงไปกินข้าวก่อนนะ
ตอนเช้านะครับก็มีพ่อกับแม่ของลุงพลนะครับ
ที่มาด้วยนะครับก็มาถ่ายรูปนะ ร่วมกับครอบครัว
ริมฝั่งแม่น้ำโขง คุณพ่อนะฮะของลุงพล
แล้วก็แม่ของลุงพลนะครับทั้งคู่ก็โวยพรให้กับลูกชาย
ลูกสะพ้ายให้แคล้วคลาดปลอดภัยโดยบอกว่ามั่นใจว่า
ลูกชายกับลูกสะพ้ายไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิต

บอกว่าภูมิใจให้ผ่านพ้นไปด้วยดีอะไรเรื่องอะไรก็ เคาะหรือเข็นหรืออะไรก็อุปสรรคทั้งหลายก็ขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดี ศาลก็ให้ตัดสินไปทางที่ยุติธรรม
โรคภัยแม่น อัน คดีอีหยังก็ได้ว่าสู่ต่อไปตัวเนาะ
นั้นเก้านาฬิกาสามสิบแปดนาทีลุงพลกับป้าแตนแล้วก็ทีมทนายความ แล้วก็กลุ่ม
จากโรงแรมเพื่อไปสารจังหวัดมุกดาหารนะครับ อ่านี่นะฮะไป
นะครับตินี่ก็ตามติดชีวิตลุงพลเหมือนกัน ติก็ตามมา
ปีห้าเดือนเหมือนกัน ถูกต้องครั้งนี้ก็ไปอีกรอบนึง เคย ค่ะ
ตามอยู่รอบนึงก็โหยถูกบีบคอเลยจำได้ไหมแต่เรื่อง
มันผ่านไปแล้วติบอกไม่เป็นไรมันผ่านไปแล้วนี่
นะฮะติเนี่ยบอกว่ารถตู้ของลุงพลเนี่ยเดินทางมาถึง
สารจังหวัดมุกดาหารเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับจากนั้น ทั้งหมด
ก็ เดินขึ้นศาลไป ในเวลาเก้านาฬิกาห้าสิบสามนาทีอ่า นิติเขา
ตามติดนะติเนี่ย ค่ะ แล้วติเขาให้รายละเอียดแบบละเอียด
เลยค่ะ ถูกต้องนี่เห็นไหมก็ไปตามข่าวน้องชมพู่ที่บ้าน
กอกอะค่ะนานอะติไปเป็นปีอะค่ะจนได้เมีย
ที่นั่นอะ ใช่กำลังจะพูดเลยจนมีครอบครัว เห็นไหมตาม
ติดจริงจริงติเนี่ยอ่านี่ฮะท่านผู้ชมครับวันนี้เนี่ย
ถือว่าเป็นการพบกันครั้งแรกในรอบสามเดือนด้วยนะฮะ
สำหรับลุงพลป้าแตนนะฮะที่เป็นจำเลยในคดีแล้วก็
ในคดีคือคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่ที่เป็นฝั่งของ
ผู้สูญเสียนะครับนี่นะฮะ เจอกันครั้งสุดท้ายเนี่ยคือ
วันสืบพยานนะครับเมื่อยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมา
ถ้านับวันถึงวันนี้ก็เก้าสิบเจ็ดวันนะฮะเพราะว่าทั้ง
ลุงพลป้าแตนเนี่ยเขาไม่ได้อยู่ที่บ้านที่บ้านกอก
แล้วเขาก็ย้ายไปนู่นฮะไปอยู่ที่ตำบลหนอง
แวงใต้อำเภอวานอนนิวาสจังหวัดสกลนครที่เป็น
บ้านเกิดของลุงพล ย้ายพญานงพญานาคไปอยู่ที่
นู่นหมดเลย ค่ะคือเราต้องกลับมาติดตามข่าวนี้กันอีก
ครั้งเนื่องจากว่าก็รอลุ้นผลคำพิพากษาของศาลชั้น
ต้นน่ะนะคะทีนี้มาดูทางฝั่งของผู้เสียหายซึ่งก็คือ
ครอบครัวของน้องชมพู่คุณพ่อและคุณแม่ของน้องชมพู่ค่ะ
คุณแม่สาวิตรีและคุณพ่ออนามัยวงศรีชามาถึงศาลจังหวัด
มุกดาหารเก้านาฬิกาสามสิบแปดนาทีนะคะนั่งรถกระบะกันมาค่ะ
พอมาถึงแม่ของน้องชมพู่ก็มาทักทายพูดคุยกับนักข่าว
คุณแม่ก็ดูสีหน้าไม่ได้วิตกกังวลอะไรนะคะก็เดินเข้าไป
ภายในศาล ศาลใช้เวลาในกระบวนการหน้าบัลลังก์ประมาณครึ่ง
ชั่วโมงมีคำสั่งเลื่อนอ่านคำพิพากษาออกไปเป็น
วันที่ยี่สิบธันวาคมนี้นะคะสิบนาฬิกาค่ะเนื่องจากยังร่าง
คำพิพากษาไม่แล้วเสร็จนะคะ จากนั้นลุงพลก็เดิน
ออกมาจากศาลเวลา สิบนาฬิกาสามสิบห้านาทีโบกมือทัก
ทายนักข่าวแล้วก็ขึ้นรถออกไป สิบนาฬิกาสี่สิบนาที
คุณแม่ของน้องชมพู่ถึงจะเดินออกมาจากศาลนะคะออกมาทีหลังลุงพล
ก็คุณแม่ได้ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวค่ะ
คือคดีนี้นะคะพนักงานอายการจังหวัดมุกดาหาร
เป็นโจทยื่นฟ้องนายชัยพลวิพาหรือลุงพล
และนางสาวสมพรหลาโพหรือป้าแตนสองสามีภรรยาเป็นจำเลยที่หนึ่งและสอง

ความผิดฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
พรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีไปเสียจากปีดามันดาผู้ปกครอง
ผู้ดูแลโดยปราศจากเหตุอันสมควร
ทอดทิ้งเด็กอายุยังไม่เกินเก้าปี
ไว้ณที่ใดเพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปเสียจากตน
เป็นเหตุให้ผู้ถูกทอดทิ้งถึงแก่ความตาย
ร่วมกันกระทำการใดแก่ศพหรือสภาพแวดล้อม
บริเวณที่พบศพก่อนการชนะสูตรพลิกศพเสร็จสิ้นนะคะ

ส่วนป้าแตนค่ะเป็นจำเลยที่สอง
ความผิดฐานร่วมกันกระทำการใดแก่ศพหรือสภาพแวดล้อม
ในบริเวณที่พบศพก่อนการชนะสูตรพลิกศพเสร็จสิ้นนะคะ

ก็ร่วมกันกับ ทางด้านของลุงพลอีกหนึ่งข้อหาเป็นข้อหาเดียวกันนะคะ